การเลือกตั้งสอสอที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าแน่นอนว่าทุกภาคการเมือง
ล้วนชูเรื่องของการทำงานทางการเมืองในทิศทางใหม่ในรูปแบบใหม่
ยุทธศาสตร์ใหม่หรือว่าชูคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำงานการเมืองกับพักนะครับ
วันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะพาไปฟังแนวคิด
จากทายาทของนักการเมืองของนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์นะครับ
ที่เป็นเจ้าของทฤษฎีสองนคราประชาธิปไตย
และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย

โอ้มาเล่นๆแล้วมาขนาดนี้แล้วลาออกจากอาจารย์มาเรียบร้อยเซ็นใบลาออกจากธรรมศาสตร์เรียบร้อยนะครับ ซุ้มเสียงของเขต
เหล่าธรรมทัศน์ลูกไม้ใต้ต้นของอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์
เจ้าของทฤษฎีสองนักคาราประชาธิปไตย
และผู้ร่วมจัดตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ยืนยันถึงความจริงจังในเส้นทางทางการเมือง
กับก้าวแรกในนามโคศกภักดิ์
ด้วยความชอบและคลุกคลีกับการเมืองมาตั้งแต่เด็ก
สมัยที่ผู้เป็นพ่อเคยทำงานการเมืองในฐานะหัวหน้าพักมหาชน
จึงตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางนี้ได้ไม่ยาก ผมรู้สึกว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของเรานะเป็นเรื่องที่เราต้องทำเอง
มีคนชวนอยู่แล้วกลุ่มผู้ร่วมจัดตั้งชวน

แล้วก็เข้ามาพอเห็นโอกาสที่มันจะได้เข้ามาทำ
เราก็มาทำเพราะเราเองก็มีความอึดอัดของคนทั่วไปในส่วนหนึ่งด้วย
ที่ว่างานมันทำไมบางอย่างนโยบายบางอย่างมันช้าบางอย่างไม่เดิน

และด้วยเหตุผลนี้เองจึงพร้อมเดินตามฝัน
ด้วยความหวังให้ประชาชนสามารถกำหนดทิศทางและนโยบายแก้ไขปัญหาของตัวเอง
ได้ คุณพ่อก็เคยเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็เล่าให้ฟังถึงความลำบากความยาก
ของมัน ครับ แล้วจากประสบการณ์บทเรียนที่คุณพ่อเคยทำมา มีอะไรจะต้องมาปรับไหมให้โดนใจตรงใจของประชาชน ในขณะนี้
ก็มีหลายอย่างนะผมรู้สึกว่าคุณพ่อในรูปแบบแนวทาง
ในการที่จะทำพรรคการเมืองตอนนั้นของคุณพ่อเนี่ย
ก็เป็นรูปแบบเหมือนกับพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับ
แต่ว่าอาจจะเร็วไปสำหรับยุคสมัยนั้น
ความคิดยังของคนยังยึดติดกับการเมืองรูปแบบเดิมวัฒนธรรมแบบเดิม
แต่ตอนนี้ผมเชื่อแล้วครับว่าการทำการเมืองแบบใหม่
และวัฒนธรรมการเมืองแบบใหม่สามารถพร้อมที่จะเกิดได้ในวันนี้
คนที่เบื่อหน่ายมองการเมืองในแง่ลบในมุมของเขตรัฐนั้นคือหากประชาชนอยากได้นักการเมืองดีก็ต้องเลือกคนดี ดู character ผมไว้นะครับ คือผมเป็นอาจารย์เป็นคนธรรมดาจริงๆ
แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้มีความคิดที่จะไปด่าใครไปว่าใครไปทะเลาะกับใคร
ถ้าเกิดท่านอยากให้การเมืองไม่ลบอยากให้การเมืองเป็นบวก
ท่านก็ต้องเลือกคนที่เป็นบวกเข้าไปนะครับไม่ใช่เลือกคนที่เป็นลบ
คือเราตั้งใจทำการเมืองแบบใหม่จริง
ที่จะไม่ทะเลาะไม่วิวาทไม่ด่าทอไม่โต้แย้งไม่ทำการเมืองปิงปองครับ
อยากได้สิ่งใดต้องเลือกสิ่งนั้นเช่นเดียวกับการว่าทานอะไรก็ออกมาเป็นอย่างนั้น
ก็ขอเอาใจช่วยทุกความฝันของนักการเมืองสายเลือดใหม่
เพราะอาจไม่ใช่เรื่องง่ายในสถานการณ์การเมืองในยุคนี้
ทั้งหน้าเก่าและหน้าเก่าเก๋าประสบการณ์ในห่วงเวลานี้

อีกแค่ก้าวเดียวขอพี่น้องประชาชนทุกคนก้าวออกมา
เป็นเจ้าของพรรคการเมืองของตัวเองนะครับ
กำหนดทิศทางเลือกบุคคลที่ท่านอยากให้เข้าไป
แล้วก็ใช้อำนาจตรงนี้ในการสร้างนโยบายที่ท่านอยากได้